มีภรรยาไปร้องกับทนายรณรงค์ว่าเขาเนี่ยซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลมา
งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือถูกรางวัลที่หนึ่งอะ สามใบ สิบแปด ล้านบาท
แต่ทีนี้สลากมันหายไปเขาสงสัยว่าพี่ชายของตัวเองที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
จะเอาไปเพราะว่าพี่ชายหนีออกจากบ้านแล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
นายศรีอนนท์แสงอรุณอายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็นางเพชรนาราคุณวิชัยอายุ ยี่สิบแปด ปี
เดินทางเข้าปรึกษากับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา หมายเลขเนี่ย หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า จำนวน สาม ใบ
เป็นเงินสิบแปดล้านบาทแต่สลากหายไป
นายศรีอนนท์เล่าว่าเขาไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
ช่วงเดือนพฤษภาคมบอกว่าขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
หลังจากนั้นมาอาการก็เหมือนคนโดนของ
พอวันที่ห้ามิถุนายนก็มีเสียงแว่วมาในหูให้ไปหาหมอปลา
ตัวเขาเองเนี่ยงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
วันที่เจ็ดมิถุนายนทีนี้เริ่มมีอาการนะร้อนไปทั้งตัว
เพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยบอกว่าให้ไปหาหมอปลาสิ
เขาก็เลยตัดสินใจขับรถไปเลยค่ะที่จังหวัดเพชรบุรี
ระหว่างทางไปแวะปั๊มปอตทในจังหวัดเพชรบุรี
ถามหาเลขในใจที่เขาคิดไว้คือหกหกแต่ลุงไม่มีมีแต่ห้า
ก็เลยช่วยลุงซื้อไป หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ซื้อมาสามใบ
ด้วยความสงสารนะคะแล้วก็เลขใกล้เคียงกับทะเบียนรถของตัวเขาด้วย
ก็เลยซื้อเอาไว้แล้วก็เดินทางไปหาหมอปลา
หลังจากรักษาจนอาการหายแล้วก็เดินทางกลับบ้านย่านคลองตันกรุงเทพ
นำลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ยมาใส่ในกล่องชิชชู่เอาไว้บนรถเอาไว้บนตู้เย็น
จังหวะนั้นนายวีรพลแสงอรุณอายุสามสิบห้าปีพี่ชายมาเห็นพอดี
จนกระทั่งวันที่สิบหกมิถุนายนวันนี้หวยออกเขาดีใจค่ะ
ถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านบาทหลังเลิกงานก็รีบกลับมา
หาลอตเตอรี่ที่เก็บเอาไว้แต่ไม่เจอ ไม่เจอแล้ว
ที่ใส่ไว้ในกล่องทิชชู่เนี่ยสอบถามพี่ชายและก็น้าสาว
ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ไม่เห็น
ระหว่างที่เขาคิดว่ามันหายไปไหนเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยทำให้หวยหายไปหรือเปล่า
โทรไปหาร่างทรงที่สปปลาวไปสอบถามร่างทรงว่าหวยหายไปไหนอีก
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ก็ถามเขาว่าจะเห็นจะเจอไหมเขาก็บอกยาก
ก็พูดอย่างนี้ ทีนี้เขาก็บอกว่า มีคนซ่อนไว้อยู่

เขาอีกเขาก็บอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเอาไปเขาก็ว่าอย่างนี้แหละ
เขาก็ไม่บอกเขาก็มีแต่บอกผู้หญิงผู้ชายแค่นี้
ใช่เขาก็พูดแค่นี้แหละ

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอคลองตัน

สังเกตนะพฤติกรรมพี่ชายแปลก
คือทำไมดูอู้ฟู้ขึ้น

จากคนที่เย็บผ้าอยู่ที่บ้าน

ค่ะ เออเนี่ยเดี๋ยวฟังช่วงนี้หน่อยค่ะ
จับพิรุธได้ตอนปลายเดือนมิถุนา

คือว่าพฤติกรรมเขาลุกลี้ลุกลนงานไม่ทำ
โทษว่าคนอื่นไม่ทำงานแต่ตัวเองไม่ทำงาน
แล้วก็มีพฤติกรรมผิดปกติ
จากคุณไม่เคยผิดปกติก็ผิดปกติไป
ผมลุกลี้ลุกลนแล้วไปถามซื้อที่เขา

แล้วก็คุยกับหลานว่าจะไปสร้างบ้านหลังละสามสี่แสน

แล้วเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนเขาที่ต่างจังหวัด
ช่วงเดือนต้นเดือนสิงหา

แต่ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเพื่อนเขานะแต่หลานผมเป็นเพื่อน
หลานเลยมาให้ดูเพราะว่าเสียสิบแปดล้านมาหา
ผมก็งงว่า เพื่อนเขารู้ได้ยังไงว่าเขามีเสียสิบแปดล้าน
เห็นไหมคุยเรื่องที่เรื่องทางอู้ฟู้ขึ้น
นายศรีอนนท์บอกด้วยนะว่าวันเดียวกับที่ไปแจ้งความ
พี่ชายของเขาหายตัวออกไปจากบ้าน
หายไปแล้วก็บล็อกการติดต่อทุกช่องทางเลยนะ
จนตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
ขณะที่น้าสาวเองก็ย้ายออกไปจากบ้านทั้ง
ที่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันมาก่อน
ก็เลยสงสัยว่าพี่ชายเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ไป
ส่วนน้าสาวก็อาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทนายรณรงค์
ซึ่งทนายบอกว่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบก่อน
ว่ามีมูลน่าเชื่อถือหรือไม่
โดยวันนี้นะคะช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกา
นายรณรงค์พร้อมเจ้าทุกข์จะเดินทางไปที่สนคลองตัน
เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้ต่อไปค่ะ

มาหรือยังคะ มาหรือยังคะ มาหรือยังอะไรคะ

เมื่อกี้แอบไปดูในกระเป๋าคุณสุภาษาลา
เห็นอยู่มีเลขอยู่มีหลายบงหลายใบอยู่
มีใบเดียว เอาเหรอ คุณผู้ชม